ตลอดตลาด

เข้าตลาดไปเช็คราคาสินค้าวันนี้กันดูจ้ะ
วันนี้จะมีราคาสินค้าปรับเปลี่ยนหรือเปล่า

หมูเนื้อแดงวันนี้อยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบบาทต่อกิโลกรัม
สะโพกไก่เก้าสิบห้าบาทต่อกิโลกรัม
เนื้อแดงวัวสองร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัม
แล้วก็ไข่ไก่เบอร์ศูนย์วันนี้ห้าบาทต่อฟองนะจ๊ะ
ไปดูราคาของผลไม้กันบ้างดีกว่าว่ามีผลไม้อะไรราคาเท่าไหร่กันบ้าง
มาดูผลไม้กันนะคะฝรั่งกิมจูวันนี้สามสิบห้าบาทต่อกิโลกรัมค่ะ
แตลูปก็สามสิบห้าบาทต่อกิโลกรัม
มะละกอฮอนแลนด์ สามสิบแปด บาทต่อกิโลกรัม
ส่วนชมพู่ทัพทิมจันทร์อันนี้ปรับขึ้นมานะอยู่ที่หกสิบห้าบาทต่อกิโลกรัม